บอกว่าใครติดหนี้สินใครอยากล้างหนี้
หมอไก่แนะนำที่นี่ว่าแต่มันคือที่ไหน
ติดตามในช่วงพิกัดเฮง
หนึ่งเดียวในสุพรรณท้าเวสุวรรณปางสางบัญชี
ปลดหนี้ร่ำรวยใครอยากจะรวยเดี๋ยวตามหมอไก่มาเลยจ้า
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่พาคุณผู้ชมค่ะ
มาที่วัดเถนพรายจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
ที่วัดนี้นะคะถือว่าเป็นวัดเก่าแก่โบราณค่ะ
ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วนะคะโดยมีหลักฐานสำคัญค่ะ
ก็คือเป็นเจดีโบราณที่ก่อด้วยอิดนะคะ
บนยอดเจดีค่ะจะเป็นเนื้อสำลิดเก่าแก่
แล้วก็เป็นรูปดอกบัวนะคะหงายเจ็ดชั้นค่ะ
ที่วัดนี้นะคะมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน
อย่างในเรื่องของชื่อวัดค่ะมีประวัติในช่วงที่
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะท่านกระทำยุทธหัตถีค่ะ
ที่ดอนเจดีแล้วในช่วงนั้นนะคะขุนศึกผู้ใหญ่ค่ะ
ได้มีการแวะพักรบบริเวณนี้นะคะเพื่อให้ช้างศึก
แล้วก็ให้ทหารค่ะได้มีการพักก่อนที่จะเดินทางไปที่บ้านหนองสาลายนะคะ
มีความหมายถึงช้างของขุนศึกผู้ใหญ่นั่นเองค่ะ
และก่อนที่จะมีการเดินทางออกรบต่อนะคะ
สมเด็จพระนาเลสวนมหาราชค่ะ
ท่านได้สร้างพระขุนแผนขึ้นนะคะ

เพื่อบำรุงขวัญและกำลังใจค่ะ
และส่วนหนึ่งนะคะได้มีการบรรจุกรุค่ะ
อยู่ที่เจดีที่วัดเถนพรายแห่งนี้นั่นเองค่ะ
ถ้าใครที่มีปัญหาในชีวิตนะคะ
ทำอะไรก็ไม่รุ่งไม่รวยสักทีนะคะ
หมอไก่ขอแนะนำให้มาจุดนี้เลยค่ะ
นี่ก็คือมีดตัดหวายศักดิ์สิทธิ์นะคะ
เรียกว่าเป็นมีดตัดเวรตัดกรรมค่ะ
อะไรที่มันเป็นอุปสรรคเป็นปัญหานะคะ

ลับก็คือให้เรานะคะลอดนะคะ
บริเวณมีดตัดหวายนี้นะคะทั้งหมดสามครั้งค่ะ
ทริคเล็กนะคะ
เวลาที่เรามาขอพรกับหลวงพ่อชมพูค่ะ
เรานะคะต้องอธิษฐานด้วยความตั้งใจค่ะ

จะเป็นความจริงอย่างแน่นอน
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่วัดแห่งนี้ค่ะ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เรากราบไหว้บูชาเยอะแยะมากมายนะคะ
แต่คุณผู้ชมคะจุดที่เราจะมาในวันนี้นะคะ

นั่นก็คือองค์ท้าเวสุวรรณทั้งสองนี้นะคะ
องค์ท้าเวสวรรณค่ะบอกได้เลยว่าที่ไหนก็มี
แต่ที่นี่จะมีทีเด็ดค่ะคือด้านซ้ายมือนะคะ

ก็คือท่านจะถือกระบองแต่ทางด้านขวามือนี่สิคะคุณผู้ชม
นี่เนี่ยก็คือถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของเราในวันนี้เลยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะก็คือเป็นท้าเวสุวรรณที่ถือกระดานชนวนค่ะ
เขาเรียกว่าทาเวสุวรรณปางสางบัญชีนะคะ
หรือว่าที่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าเท้าปลดหนี้ค่ะ
เขามีความเชื่อกันนะคะว่าถ้าใครค่ะได้มีโอกาสนะคะ
มาขอพรกับองค์ท้าเวสุวรรณองค์นี้ค่ะ

อุปสรรคปัญหาในชีวิตคลี่คลายกลับกลายเป็นความสำเร็จ
แล้วก็เกิดความสุขความสำเร็จสมหวังในชีวิตนั่นเองค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านทุกราศีนะคะ
หาโอกาสในการมาทำบุญไหว้พระที่วัดเถนพรายแห่งนี้ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีเมษและชาวราศีธนูนะคะ
ทั้งสองราศีนี้ค่ะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีนะคะ
ทั้งเรื่องของการงานและการเงินแต่ดวงชะตาของคุณนะคะ
มักจะโดนเอาเปรียบในเรื่องของการเงินบ่อยค่ะ
ถ้ามีโอกาสได้มาไหว้พระทำบุญสักนิดนึง
ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
แต่คุณผู้ชมคะความสำเร็จในชีวิตของคนเราค่ะ

การไหว้พระการทำบุญเนี่ยก็เป็นเพียงการเสริมกำลังใจให้กับตัวเราเท่านั้นค่ะ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวของวัดเถนพายได้เพิ่มเติม
ทาง เฟซบุ๊ก ตลอดข่าวและ ติ๊กต็อก ไทยรัฐนิวส์นะคะ
ส่วนข้างหน้าหมอไก่จะพาไปปักหมุดพิกัดเฮงที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ